ส่วนเรื่องราวของทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพนะครับเมื่อวานไม่มีโปรแกรมในการฝึกซ้อมนะครับ
แต่ก็ถือว่าได้ไปรับประทานอาหารผ่อนคลายกันครับ
หลังจากที่ฝึกซ้อมนะครับในช่วงตามเวลาบ้านเรานะครับคือซ้อมเนี่ยมื้อเดียวตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยไม่มีการฝึกซ้อมนะครับ
คือการซ้อมเนี่ยยังเน้นเรื่องของแท็กติกเกมลุกเกมรับแล้วก็จังหวะการเข้าทำ
พอซ้อมเช้าเสร็จนะครับในช่วงเย็นครับช่วงเย็นเนี่ยนักเตะทีมชาตินะครับ
แล้วก็สตาร์ฟโค้ชก็เดินทางไปที่สถานเอกอัครราชทูตนะครับ
กรุงอาบูดาบีโดยมีคุณวิภาวันเบนนิแมนครับ
อุปทูปรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตณกรุงอาบูดาบี
พร้อมด้วยคุณรังสรรศรีมังกรรักษาการกงศูนย์ใหญ่นะครับ
ที่เมืองดูไบให้การต้อนรับแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารค่ำทีมชาติไทย

แล้วก็มีการถ่ายรูปแบบเป็นกันเองครับ

ลงฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ

ของทีมไทยในศึกเอเชียนคลับนะครับอยู่กลุ่มเอนัดแรกเจอกับอินเดีย
หก มกราคมเกมที่สองเจอกับบาเรนสิบมกราคม
แล้วก็นัดที่สามเจอกับ ยู เอ อี เจ้าภาพ สิบสี่ มกราคมครับ